คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งกลุ่มธุรกิจที่น่าจับตามอง
กลุ่มนี้เนี่ยที่ผ่านมาเขาเจอปัญหาหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของเงินครับ
เงินไม่พอเงินไม่มีหนี้เยอะ
ในวันนี้นะครับวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงิน
วิธีการบริหารจัดการเพื่อจะให้ลืมตาอ้าปากได้
กับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนหน้านี้ ท่านจะมาเล่าถึงเรื่องราวและมุมมองวิธีการ

เศรษฐกิจไทยยุค สี่จุดศูนย์ และเช่นเดียวกันครับ
เอส เอ็ม อี ก็ต้องเป็น เอส เอ็ม อี แบบดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในวันนี้ครับเรามอง
วางแผนวางแนวทางยังไงที่จะส่งเสริมดูแลพวกเขายังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ คือจะ รวมทั้งผู้บริโภคด้วยหรือลูกค้า
ใช่ครับ ที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดำเนินการอยู่
เราก็เอ่อเข้าไปดูในเรื่องของพวกการใช้พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ
เรื่องของการการทำสินค้าคงคลัง ให้ให้มันอยู่ในระบบออนไลน์หรือระบบที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆเข้าไปช่วยเหลือนี้ครับ ครับ
ช่วยการทำงานให้ไวขึ้น หรือตอบใจตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว
แต่ถ้ามองย้อนกลับไปดูปัญหาที่เขายังมีอยู่เนี่ยโอ้โหดูตัวเลขนี่ปวดหัวเลยครับท่านครับ
ดูรายได้โอ้โหยังไงดีครับไม่คล่องมือไม่คล่องตัวเลยครับช่วยยังไงส่งเสริมยังไงได้บ้างครับท่าน
ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีกองทุนขึ้นมาหลายๆกองทุนนะ ครับ กองทุนแรกก็คือกองทุน หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
นะครับดำเนินการโดยสสวนะครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าสสวร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะธนาคาร
แต่ยังมีศักยภาพที่จะสามารถดำเนินการต่อไปได้เนี่ยก็จะเข้าไปแต่อย่างไรก็ตามต้องขึ้นทะเบียนกับสสวนะครับ
ต้องมีการขึ้นทะเบียนก่อน เพื่อจะได้ตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็ประเมินดูว่าเข้าเกณฑ์ ไหม สสพ สมบัติ มี ศักยภาพ
ขนาดไหน ในการดำเนินธุรกิจต่อมีคนไปวินิจฉัย อืมครับอืม
ให้ความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคิดว่าธุรกิจนี้น่าจะไปได้ครับ
ถ้าเราเติมเงินเข้าไปนิดหนึ่งอะไรเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกของ หนึ่งพัน ล้าน อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ ครับ
ก็ออกมาอีกก้อนหนึ่ง สองพัน ล้านก็มาช่วยเหลือ
แต่สำหรับ ล่าสุดนะครับทางรัฐบาลเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาให้

นักธุรกิจรายใดที่อาจจะเป็นสตาร์ทอัพใหม่ ครับ
เด็กรุ่นใหม่ที่จบการศึกษาแล้วกลับไปบ้านเกิด

แล้วด้วยแนวคิดใหม่ๆ แล้วก็สามารถทำธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาได้
เราก็เราก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาส
ศูนย์นี้นะถูกตั้งขึ้นมาตามแนวคิดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ทุกจุดของประเทศไทย

ทุกจังหวัด แต่ถ้าเรื่องไหนที่เกินกำลังเขา

ที่ไม่สามารถแก้ไขได้เขาก็จะส่งเข้ามาที่ศูนย์กลาง
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการความช่วยเหลือทั่วไป
หรือมาตรฐานเนี่ยก็จะส่งมาที่กระทรวงอุตสาหกรรม
เรามีศูนย์นี้อยู่ชั้นหนึ่งของสำนักงานปลัด
ครับแล้วก็ประจำอยู่ที่ศูนย์ภาคของของของกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่จะดูแลเรื่องนี้ ซึ่งปัจจุบันเข้ามาประมาณ
เรียกว่า สามพัน กว่ารายเราก็ดูแลไป แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ เก้าสิบ

ช่องทางที่จะติดต่อเพื่อจะแจ้งข้อมูลสอบถาม
ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับท่าน ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยติดต่อที่เราสำนักงานอุตสาหกรรม
ก็เข้าไปแล้วรายละเอียดจะมีหมดนะครับว่า

อันนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพร้อมที่จะดูแลครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ดรสมชายหาญหิรัญครับ